นะฮะ เนี่ยชอบมาหลอก เดี๋ยว

ฟัน ช่าง
เงยละชะเอิงเอิงเอย
ดอกไม้ร้อยมาลัยสามแบบสามสไตล์

ดอกแรกนี่คืออะไร

บอกหน่อยได้ไหมพี่ให้อีกดอก
ดอกแรกก็คือดอกรัก
ดอกแรกก็คือดอกรักน้ำหนักไม่มาก

ยังไง

โอ้โหคนโก้ราคาถูกไง เฮ้ย
ต่อไปของนคร

บอกหน่อยได้ไหมอะดอกอะไร
ดอกนี้เขาเรียกดอกพุธ

ถ้าดอกพฤหัสมันไม่ใช่ดอกนี้

ดอกพุธแล้วมันมีสามขีด

ให้นั่งดีๆเดี๋ยวจะเห็นดอกพุธ
ต่อไปของนะเบิร์ด
ต่อ ไปแล้ว ออกนะเบิร์ดเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ก็เข้ามาสูงสระอี

ดอกนี้ราคาไม่แพง

น้องมาอุตส่าห์ตั้งมา
ดอกนี้ราคาไม่แพง
ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งกิโลกรัม

เอชา เอชาชา

สุด เดี๋ยวนะ คือเราอะเล่นไม่ให้ใครต่อเลย
ไม่รู้ของใครถูกแต่นี่คือคำถามข้อที่ห้าค่ะ

ดอกไม้ร้อยมาลัยทั้งสามแบบนี้แบบไหน

งงง ผมรอตรงนี้เลยไหมเดี๋ยวก็ต้องออกอีก

คุณเป็นนักร้องนี่เมื่อกี้คุณยังไม่ได้ฉ่อยชะเอิงเอยเลยนะ
ลองแบบวิเคราะห์เป็นฉะเอิงเอยหน่อยสิ

เป็นยังไงคุณเตวิท

คุณเจมบอกนิดว่าเป็นยังไง
ดอกแรกนี่คือดอกรักบอกหน่อยได้ไหมรู้จักหรือเปล่า

เดี๋ยวเดี๋ยว ไหนบอก

อยากจะฟังลูกคอซึ่งกันนิดนึง
ถ้าปริมาณที่เท่ากันคืออันนี้หนึ่งกิโลใช่ไหมครับ ค่ะใช่ครับ

แต่ เอาสองอันนี้ก่อน อันนี้ถูกกว่าถ้าถ้าถ้าหนึ่งกิโลเท่ากันนะครับ อันนี้ถูกกว่า ราคาเขาอาจจะ อะ
คือถ้าสองสองอันนี้อันเนี้ยถูกกว่า แสดงว่าตัดอันนั้นออกไป แล้วก็ต้องเปรียบเทียบถูกกว่านี้กับอันนี้

ขีด ดอกรักหนึ่งกิโลบานไม่รู้โรยหนึ่งกิโลดอกพุธสามขีดอ้าวแล้ว
คุณเดินเพ่นพ่านมากกว่าใครเพื่อนเลย
ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันหาได้

บางทีข้างทางนี้เวลาเราขับรถไปต่างจังหวัดก็มี

มานะ ตั้งต้น อึ้งอึ้ง

นี้ก็เอ้ย นั่นเอ้ย อ้าวกลับไปเล่น

ดอกรักครับผม

ที่คุณเตวิทและคุณเจมส์ไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

และเป๊กจะเฉลยที่ดอกพุธสามขีดที่คุณเตวิทและคุณเจมส์ไม่ได้เลือก
ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย
เอาล่ะ ดอกลัก น้ำหนักหนึ่งกิโลที่คุณเตวิทและคุณเจมส์เลือก
ต้องถูกกว่าแปดสิบบาทและราคาดอกรักหนึ่งกิโลกรัมอยู่ที่
ต้องถูกกว่าแปดสิบบาทนะคะ
และราคาดอกลักหนึ่งกิโลกรัมอยู่ที่
ดอกลักราคาถูกที่สุดค่ะ
นะผ่านข้อที่ห้าได้แล้วค่ะ
ตอนนี้สะสมไปแล้ว สองหมื่นห้าพัน บาท
ข้อต่อไปมูลค่าของเงินเพิ่มขึ้นเป็น สามหมื่นห้าพัน บาท
ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
หนุ่มหวานๆก็ต้องเหมาะกับของอร่อยอร่อย
วันนี้เป๊กมีของทานเล่นค่ะเป็นผลไม้อบแห้งจาก Green Day อันแรกนี้ค่ะเหมาะกับเป๊กเลยสตรอเบอรี่กรอบยี่สิบห้ากรัมบอกเลยว่า
อันที่สองนี้อาจจะเหมาะกับคุณเจมส์และคุณเตวิท

กระเจี๊ยบค่ะใช่ค่ะกระเจี๊ยบกรอบค่ะยี่สิบห้ากรัมค่ะ
และอันที่สามนี้ค่ะเหมือนเราสามคนรวมกันค่ะ
เพราะนี่คือสตอเบอรี่
กรอบผสมกล้วยสามสิบกรัมค่ะ
เอาล่ะคุณนะคะนี่คือผลไม้อบแห้งทั้งสามรสชาติ
นี่คือคำถามข้อที่หกของคุณมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

ออกเสียงให้ชัดเจนและกระชับด้วยค่ะ

อันนี้ไม่เคยทานเลยนะไม่รู้ว่ากระเจี๊ยบเอามาอบแห้งอย่างนี้แล้วทานได้

แต่ว่าขออนุญาตไม่เอาออกจากเทปกาว

ฮะ

นิ้วคุณไปจับอะไรมาปะคะเดี๋ยวก่อน เหนื่อยใจ

มาเป็นหมื่นกระเจี๊ยบจริงเลยคุณผู้ชม

อุ๊ยอร่อยเนาะ อืมดีมากเลย

โอ้ยดูกินไปแล้วมีพลังขนาดนี้เลย

เป็นผลไม้อบแห้งที่ถูกที่สุด
ครับครับผม งั้นเป๊กขอเฉลยที่
ตรอเบอรี่อบแห้งแบบกรอบ ยี่สิบห้า กรัมจากกินเดย์
ที่คุณเตวิทและคุณเจมส์ไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

กระเจี๊ยบกรอบ ยี่สิบห้า กรัม จากกรีนเดย์
ที่คุณเตวิทและคุณเจมเลือกราคาอยู่ที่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
แพงกว่า ได้อยู่ต่อ และราคาอยู่ที่
แพงกว่า ห้า สามสิบ
ผิดเลยนะคะเป๊กจะให้ดูเลข ตัวท้ายก่อน

กระเจี๊ยบกรอบจากกินเดย์ราคาถูกที่สุด
เก่งมากตอนนี้คุณสะสมแล้วค่ะ สามหมื่นห้าพัน บาท

เป๊กจะยั่วยวนคุณอีกนิดนึงแล้วกัน
คุณเจมส์และคุณเตวิท
อันนี้ไม่ได้หมายความว่าหลังยอกหรืออะไรนะฮะ

ทันค่ะแต่จะถามว่าคุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ
ถ้าคุณหยุด สามหมื่นห้าพัน บาทที่คุณมีอยู่
เป๊กจะให้คุณครึ่งหนึ่งนั่นคือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
แต่ถ้าคุณไปต่อกับหนึ่งตัวช่วยที่คุณมี

ต่อไปเป็นข้อที่เจ็ดและข้อต่อไปเป็นข้อแจ็คพอตหนึ่งแสนบาท

ระหว่างหยุดแล้วคว้า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทกลับบ้านไป
หรือจะไปต่อเพื่อไปลุ้นข้อเจ็ดและข้อแจ็คพอต
กับเงิน ห้าหมื่น บาทและหนึ่งแสนรอคุณอยู่
หนึ่งตัวช่วยที่คุณมีคุณจะเลือกอะไร
พวกเราขอไปต่อครับผม

ไปต่อค่ะถ้าไปต่อค่ะ

ข้อต่อไปมีมูลค่า ห้าหมื่น บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ฮัลโหล

อะ ฮะ เล่นเกมเหรอ?
เกมอะไรอะ

โอเค

บนหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

แล้วรอฟังคำถามท้ายรายการและเข้ามาร่วมสนุกกันได้ในเฟซ
แกงป่วนด้วนราคาเรามีรางวัลแจกทุกวันที่รายการออกอากาศ